คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยมันมีเหตุหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดกลางเมืองเลยที่ถนนวิทยุ
ไฟไหม้ลุกท่วมเลยนะคะต้องระดมรถน้ำไปฉีดน้ำเร่งสกัดไฟ
มีคนเจ็บไปสี่คนเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์กันค่ะ

รถมอเตอร์ไซค์อะเฮ้ย รถพี่นายอะแซฟ
เอารถพี่นายออกหน่อย รถพี่นาย ออกแล้วออกแล้วนู่นน่ะ
รถพี่นายออกหน่อย รถกูก็อยู่นั่นแหละเอาไม่ได้
คุณผู้ชมคะมีภาพจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดี
บันทึกภาพวินาทีตอนหม้อแปลงระเบิดนี่ค่ะโอ้โหควันไฟพวยพุ่งขึ้นมา
เหตุการณ์นี้ใกล้กับอาคารวานิสถนนวิทยุ
ก่อนออกถนนเพชรบุรีอะนะคะก็กลางเมืองเนาะเส้นตรงเนี้ย
ไฟฟ้ารัดวงจร หม้อแปลงก็เลยระเบิดแล้วไฟลุกไหม้สายสื่อสาร
โอ้โหรถจักรยานยนต์ที่อยู่ใกล้ๆก็ถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายนะคะ
ต้องนำรถน้ำมาฉีดน้ำสกัดเพลิงกว่าเพลิงจะสงบ
ในที่เกิดเหตุตรงนี้มันจะมีกลุ่มรถจักรยานยนต์รับจ้างจอดรอผู้โดยสารอยู่ด้วยที่แยกถนนวิทยุวานิชนะคะ
ก็มีคนได้รับบาดเจ็บถูกสะเก็ดไฟกระเด็นใส่หน้ากระเด็นใส่ตัว
แผลผู้พองตามตัวในบาดเจ็บไปหลายคนเหมือนกันนี่ค่ะ

ตั้งคันอยู่แปดเดือนด้วย คุณผู้ชมคะ เธอต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
เล่าวินาทีเกิดเหตุให้ฟังว่าตอนนั้นขายพวงมาลัยอยู่ก็รู้สึกเหนื่อย
เลยไปนั่งพักในร่มของวินรถจักรยานยนต์รับจ้างแถวๆนั้นแล้วได้ยินเสียงดังตู้มมัน
แบบเสียงเหมือนเสียงระเบิดเลยอะค่ะสะเก็ดไฟกระเด็นมาเลยตัดสินใจทิ้งทุกอย่างเลย
วงมาลงพวงมาลัยที่จะขายเนี่ยทิ้งก่อนแล้ววิ่งหนีออกมา
ทีนี้คือนอกจากมีคนเจ็บที่มิวเล่าไปนะคะก็มีรถจักรยานยนต์ถูกไฟไหม้
เสียหายไปคันหนึ่งมีรถอ๋อรถรถยนต์ แล้วก็มีรถจักรยานยนต์เสียหาย
รถจักรยานยนต์ที่เป็นของวินเนี่ยเสียหายไปห้าของคนอื่นเนี่ยคันหนึ่ง
ก็ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไร
แต่ว่าล่าสุดการไฟฟ้านครหลวงเร่งตรวจสอบสาเหตุนะคะ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณสิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีวันนี้
การไฟฟ้านครหลวงก็ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ก็ดำเนินการแก้ไขสามารถจ่ายไฟฟ้าคืนเป็นปกติได้ทั้งหมดแล้ว
เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีคือการไฟฟ้านครหลวงก็ออกมาชี้แจง
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์มันก็มีปัญหาเรื่องของระบบไฟฟ้า
แต่เรื่องของการชดใช้เยียวยาคนเจ็บล่ะ รถลาอะไรของเขาที่เสียหายล่ะ
จะยังไงนะคะก็ต้องเนี่ยก็ต้องดูกันต่อ

ใช่ไม่ใช่ว่าโอเคไฟฟ้ากลับมาใช้ได้ปกติแล้วแล้วมันจบนะ